ถัดจากวงการผ้าเหลืองวงการศึกษาก็ไม่แผ่วเหมือนกันนะคะ

ที่ว่ามีครูดนตรีท่านหนึ่งในโรงเรียนชื่อดังที่จังหวัดพัทธลุงอะค่ะ
คือน้องนักเรียนผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาถูกกระทำอนาจารย์
จากครูดนตรีคนนี้ไปบอกครูที่โรงเรียนแล้วโดนด่ากลับมาหาว่าแต่งเรื่องสร้างเรื่อง
บอกงั้นก็ร้องผ่านสื่อเลยก็แล้วกัน
รวมตัวกันมาเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายที่เป็นเด็กผู้ชายค่ะ
คนนะคุณที่แจ้งความไปแล้วเนี่ยมีหกคน
ล่าสุดวันนี้ผู้ปกครองพามาแจ้งความเพิ่มอีกหนึ่งคน
เป็นเจ็ดคนแล้วแต่โดยรวมทั้งหมดอะยี่สิบเอ็ดคนนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยน้องเล่าให้ฟังบอกว่าคือช่วงโควิดเนี่ย
คุณครูจะทำทีเป็นชวนน้องชวนเด็กไปซ้อมดนตรี
ที่โรงเรียนแล้วพอไปซ้อมดนตรีเสร็จปุ๊บเนี่ยบ้านพักครูมันอยู่ใกล้โรงเรียนใช่ไหมคะ
ก็เหมือนกับชวนเด็กไปนั่งพักผ่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็เล่าเรื่องผีให้เด็กฟัง
จนเด็กไม่กล้ากลับบ้านตอนดึกตอนกลางคืนครูเลยบอกว่าอะงั้นก็นอนห้องครูก็แล้วกัน
นอนที่บ้านพักครูนี่แหละมันใกล้โรงเรียนดีจังหวะเด็กเด็กจะเคลิ้มหลับอะค่ะ
มีการเอามือมาจับอวัยวะเพศมากอดมาจูบมาคุกคามทางเพศ

บางคนบอกแบบนั้นนะคะจนน้องก็ทนไม่ไหวนะคะ
ล่าสุดวันนี้อย่างที่บอกไปมีผู้ปกครองนักเรียนชายชั้นมสามอีกคนนึงมาแจ้งความเพิ่มที่สภ.ป่าพยอมค่ะ
เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเด็กที่มาแจ้งความเนี่ยเจ็ดคนแล้วนะคะ
ซึ่งน้องก็เล่าเหมือนที่เพื่อนเล่าเลยว่าโดนแบบเดียวกันเป๊ะเลย
แต่เขาโดนตอนเข้าค่ายลูกเสือ
คือถ้าดูจากน้องคนที่เจ็ดที่มาแจ้งความเนี่ย
น้องคนนี้ค่อนข้างสนิทกับคุณครูชายคนนี้มาก
เป็นรูปคู่กันระหว่างน้องกับครู
เนี่ยถ่ายคู่กันแบบนี้ไม่ใส่เสื้อแล้วใส่สร้อยเหมือนกันเห็นไหม
เหมือนมีสร้อยลักษณะคล้ายกัน
เป็นข้อความของครูคนนึงส่งหาตำรวจในพื้นที่นะคะ
ทำนองบอกว่ามีคณะกรรมการศึกษาของโรงเรียนบางคน
ข่มขู่ครูว่าใครที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวจะเอาผิดทุกคนเลย
เพราะทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เราก็มักจะได้ยินกระแสแบบนี้ออกมาทุกครั้งเลยว่า
เด็กโดนขู่บ้างล่ะคุณครูโดนขู่บ้างล่ะ
เพราะกลัวโรงเรียนจะเสียชื่อเสียง
แต่ถ้ายิ่งปิดยิ่งเสียยิ่งเสื่อมเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยพยายามติดต่อไปที่ผู้อำนวยการโรงเรียน
เพื่อสอบถามว่าหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณเคยได้รับรายงานไหม มีเด็กมาเล่าหรือเปล่าครับ
และสองมันมีการข่มขู่คุณครูไม่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวจริงเหรอ
ผู้อำนวยการโรงเรียนรับสายนะคะ
แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรแล้วก็ตัดสายไปค่ะ
อย่าเพิ่งปิดเครื่องอย่าเพิ่งปิดอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดนะคะ
ผอคะ ยังยังเสียงมันดังครับ ไม่ไม่ดังค่ะผอคะพูดได้ค่ะผอผอคะ ไม่ไม่ดังเลยค่ะผอ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลค่ะผอผอคะตอบหนูนิดนึงค่ะ
พอบอกเสียงมันดังครับ

บอกว่าคุณครูที่กำลังเป็นเรื่องเป็นราวตอนตอนนี้ที่ว่าสอนดนตรีเนี่ยมาสอนตั้งแต่ช่วงปลายปีหกสาม
แล้วเพราะว่าตอนนั้นขาดคุณครูโรงเรียนก็เลยให้ครูท่านเนี้ย
มาเป็นวิทยากรท้องถิ่นในวิชาดนตรีคิดค่าจ้างชั่วโมงละสองร้อยบาท
ในหนึ่งเดือนเนี่ยครูคนนี้จะได้ค่าจ้างประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท
พอคุณครูคนนี้เขาทราบข่าวว่าเอ้า
ครูผู้ชายคนนี้ไปทำอนาจารย์เด็กเหรอเขาบอกเขาก็ตกใจเหมือนกันนะ
แล้วประเด็นที่บอกว่าเด็กไปฟ้องคุณครูแล้ว
แต่คุณครูด่ากลับมาหาว่าสร้างเรื่องเนี่ยคุณครูเอาท่านนี้
ท่านที่เราได้คุยนะเขาบอกว่า กลุ่มพวกครูด้วยกันเอง
เพิ่งจะทราบเรื่องเหมือนกันซึ่งตอนนี้โรงเรียนก็ให้ครูผู้ชายคนที่เป็นประเด็นอยู่
เนี่ยพ้นสภาพจากการเป็นวิทยากรท้องถิ่นแล้วส่วนขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ย
เดี๋ยวก็ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายค่ะ เราจ้างเขาเป็นรายชั่วโมงไงคะ
แต่ว่าด้วยความที่เขาอยู่จังหวัดตรังใช่ไหมเขาก็เลยจะต้องจะต้องมาอยู่บ้านพัก
ก็คือแลกค่าจ้างชั่วโมงละสองร้อยบาทกับการว่ามีที่อยู่ที่กิน
เราก็จ้างเขาเขาสองร้อยบาทแต่ด้วยความที่เขามีผลงาน

ทีนี้นายสมชายรองเหลือผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทลุงนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเขาได้รับรายงานจากผู้อำนวยการโรงเรียนต้นสังกัดแล้วล่ะ
แล้วก็รู้มาว่าครูคนนี้เป็นวิทยากรท้องถิ่นไม่ได้เป็นครูลูกจ้างหรือว่าลูกจ้างรายเดือน
ซึ่งโรงเรียนก็เลิกจ้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ตัวของผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพัทธลุงเนี่ย
อยู่ระหว่างลาราชการเดี๋ยวจะรีบลงพื้นที่ที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด
โดยยอมรับว่าก็ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเหมือนกันนะคะ

ผู้เสียหายคือนักเรียนหรือว่า

ก็ก็ต้องไปดำเนินการ

ผู้อำกับการสพปพยอมบอกว่า
ผู้ปกครองเนี่ยมีการนำนักเรียนที่เป็นผู้เสียหายเจ็ดคน

แต่ว่าถ้าให้นับรวมจริง
จะมีผู้เสียหายอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ
สหวิชาชีพและเจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาสังคม

ก็ร่วมกันสอบปากคำนักเรียนที่เสียหาย

แล้วก็ส่งน้องไปฟื้นฟูสภาพจิตใจ

ส่วนการติดตามตัวครูที่เป็นต้นเรื่อง

และนำตัวมาดำเนินตามคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ